คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าตัวเดินทางไปสอนมวยที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ

ปวดแบบว่าต้องบินกลับประเทศไทยในทันทีค่ะ
ระหว่างนั้นค่ะเจ้าตัวก็ตั้งจิตอธิษฐานเลย

ครุฑแบกเสมาหลวงพ่อโอภาษีค่ะ
ก็คือบอกขอพรตอนนั้นแบบปวดท้องมากบอกว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ได้กลับประเทศไทยแล้วกัน

หลังจากที่ถึงประเทศไทยปุ๊บคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ

ตัวบอกว่าเจ็บมากคือเจ็บปางตาย
เจ็บเกินกว่านักมวยคนหนึ่งจะทนไหว
น้องตุ้มนี่คือจริงร่างกายแข็งแรงอึดอยู่แล้วนะ
พอเจอแบบนี้เข้าไปโอ้โหคุณผู้ชมมันเจ็บมากค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ไส้ติ่งแตกค่ะก็ทำการผ่าตัดใหญ่ค่ะเป็นการด่วนค่ะ
สุดท้ายคือรอดกลับมามีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ค่ะ

ส่วนหนึ่งเป็นความเชื่อกำลังใจเนี่ยค่ะจากหลวงพ่อครุฑแบกเสมาเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตัวเชื่อแบบสุดใจเลยนะคะ

รุดแบกเสมาหลวงพ่อโอภาษีที่สวมใส่ที่คอเนี่ยแหละค่ะ
รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบไหว้แล้วก็นับถือมาตลอดชีวิตของเธอ

คือมาจากฟิลิปปินส์กลับมาผ่าตัดที่ไทยแล้วปลอดภัยด้วย
เอาไปฟังปฏิหารจากน้องตุ้มกันเลยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าองค์เนี่ยเป็นคุดแบกเสมาของหลวงพ่อโอภาสี
ไปทำงานที่ฟิลิปปินส์ไปสอนมวยไปโชว์ตัว
แล้วก็ปวดท้องมากไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าสื่อสารกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็เลยอธิษฐานองค์นี้แหละวางที่ท้องบอก
ถ้าลูกจะเป็นอะไรขอให้กลับไปเป็นที่ประเทศเรา
แตกแบบเจ็บมากเจ็บเกินกว่าที่นักมวยคนหนึ่งจะทน

แต่องค์นี้ยังอยู่ในคออยู่เสมอ
ความอึดความถึกนะไส้แตกนะ
ตุ้มก็เป็นคนคนหนึ่งต่อให้เป็นนักมวยก็ช่าง
เพราะฉะนั้นตุ้มเชื่อสุดใจเลยว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครอง
ของคนไทยนะคะ เรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเหรียญเรื่องอะไรใดๆเนี่ยค่ะ ก็ถือว่ายึดเหนี่ยว